ข่าวนี้มาดูเรื่องเกี่ยวกับสุนัข

หรือว่าคนที่อยู่ใกล้กับบ้านที่เลี้ยงสุนัขต้องดูครับ
คุณผู้ชมครับลูกสุนัขไปกัดคุณตาอายุแปดสิบปีที่ชลบุรีคือท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง
นอนอยู่ห้องเช่านี่แหละ จู่ไอ้ลูกสุนัขนี่สองเดือนเอง ค่ะ
แต่ไปกัดกัดคอคุณตาเวอะเลยฮะ
เวอะเลยคุณผู้ชมนอนร้องด้วยความเจ็บปวด
จนลูกสาวเนี่ยมาเจอแล้วตามกู้ภัยฮะ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบนายสมบูรณ์หารจริงท่านอายุแปดสิบแล้ว

ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยมีแผลชะกันที่คอครับ
แล้วใบหูท่านก็ฉีกขาดแล้วก็อีกหลายจุดเลยตามร่างกาย
ผู้ได้รับบาดเจ็บนอนร้องด้วยความเจ็บปวดนะครับอยู่บนที่นอน
เนื่องจากอย่างที่ท่านอย่างที่นำเรียนไปท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
นางสมศรีขุนตานลูกสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับบอกเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าเนี่ยเธอออกไปซื้อกับข้าวให้พ่อ
เปิดประตูทิ้งเอาไว้ระบายอากาศใช่ไหม
พอกลับมาเอ้าพ่อพ่อเลือดเต็มตัวเลยฮะ
เธอตกใจครับเข้าไปดูโอ้โหคอของพ่อเป็นแผลเวอะเลย
เป็นแผลถูกกัดใบหูก็หายไปโอ้โหขนลุก
แขนก็มีรอยกัดเป็นจ้ำได้สติเธอแจ้งกู้ภัยครับ
ปล่อยเสียงคุณสมศรีหน่อยนะฮะลูกสาวของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เขาโดนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนานเป็นชั่วโมงเลยนะครับ

หูเนี่ยออกมาเลยเนี่ยเหลือแต่ตอเนี่ย
กัดนี่แหว่งไปหมดเลย

เขาเนี่ยเอาลูกหมาตัวนี้มาเลี้ยงได้เกือบสามเดือนแล้วนะ

ก็รีบกลับมาจากโรงงานครับมาแสดงความรับผิดชอบ
เดี๋ยวจะช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
จากนี้ก็จะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย

มันก็ปกตินะครับมันก็นอนเล่น
เดินไปเดินมาแถวนี้นะพี่พอดี

ก็น่าจะเป็นน่าจะให้เจ้าหน้าที่ดูแลต่อครับ
สำหรับอาการบาดเจ็บของนาย สมบูรณ์นะครับตอนเล่น
ล่าสุดอยู่ในความดูแลของแพทย์
ปลอดภัยแล้วนะครับคุณตาครับ